อีกเรื่องหนึ่งที่อยากเตือนช่วงนี้ปิดเทอม

แล้วเด็กอายุแบบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามไปขี่มอเตอร์ไซค์คุณ
ปรากฏว่ารถมันเสียหลักแล้วก็เกิดการเฉียวชนกันเอง

แล้วเชื่อไหมเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยนะ
คาที่ด้วยนะ ใช่ค่ะ

เสียชีวิตคาที่เพราะศีรษะไปฟาดเสา
โอ้โหคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าเห็นแล้วแหละ
ว่าแก๊งเด็กมากันแบบหลายคัน
สักพักนึงได้ยินเสียงโครม
แล้วสุดท้ายกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
จังหวะที่ขับมาเร็วแล้วสองคันนี้มันเกี่ยวกัน
เกี่ยวกันจนอีกคันเสียหลักไปฟาดเสานะฮะ
เออเกิดขึ้นตอนประมาณ สิบเอ็ด โมงเมื่อวานนี้
ตำรวจสพทหลางที่ภูเก็ตเขาได้รับแจ้ง

ตรงท่าเทียบเรือแหลมทรายที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต

ก็เจอรถฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินป้ายทะเบียนภูเก็ต

แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขานำส่งโรงพยาบาลถลางแล้ว
คนขี่ก็คือเด็กชายเบานุ้ย
เป็นสัญชาติเมียนมานะคะอายุสิบสี่ปี
ส่วนคนซ้อนคันนี้เนี่ยนะเสียชีวิตค่ะ

น้องที่เสียชีวิตอายุแค่สิบสามปีนะ

หัวฟาดเสาแล้วก็คาเสาตรงนี้

ป้ายทะเบียนภูเก็ตอีกคันนึงที่ล้มอยู่
ซึ่งคันนี้เนี่ยซ้อนมาสามคน
มีเด็กสิบสองเด็กผู้หญิงเป็นคนขี่
แล้วเด็กชายสิบเอ็ดปีนั่งกลาง
อีกคนนึงซ้อนท้ายเป็นคนที่สามคือเด็กหญิงวัยสิบสามปี
ซึ่งทั้งหมดก็อยู่ในตำบลเทพกษัตรีนี่แหละ

เป็นสะพานท่าเทียบเรือบ้านแหลมทราย
ครับถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปอีกทีนะ

เมื่อกี้เด็กผู้หญิงก็รอดตายได้หุดหวิดเหมือนกันคุณดูนะ

เด็กผู้หญิงที่นั่งซ้อนท้ายสุดเกือบจะฟาดเสาเหมือนกัน
ที่เธอลุกขึ้นมากระเพกอยู่นั่นเห็นไหมฮะ

คุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลอยู่ตรงท่าเทียบเรือเนี่ย
คนทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะคือคุณพี่สุดใจหลีน้อย

พี่นั่งอยู่ในออฟฟิศมองไปเห็นแล้วแหละ
ว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่มาหลายคันคือมีเด็กอยู่ด้วย
แล้วสักพักนึงพอวิ่งขึ้นสะพานไป
ได้ยินเสียงโครมคิดเลยชนแน่
ตอนนั้นตัวทางพี่สุดใจเขาทำงานอยู่ในออฟฟิศไง

แต่รู้จากชาวบ้านแถวนั้นว่ามันเกิดอุบัติเหตุ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กไปชนกับเสาในสารา
แล้วก็เลยทำให้น้องผู้ชายเสียชีวิตตรงจุดที่เกิดเหตุเลย
ส่วนคนที่ขับขี่เป็นเพื่อนที่เคยเรียนโรงเรียนเดียวกัน
ชั้นประถมก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล

ล่าสุดตรวจสอบกับทางด้านนายกอบตเทพกษัตรี
นายกสิทธิชัยจันทวัฒน์ค่ะ

นายกก็ลงไปสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะ
แล้วก่อนหน้านี้ทางอบตเขาก็ไปปิดทางเข้าออกมาแล้ว
แต่ชาวบ้านไม่ยอมคุณอยากให้เอาประตูรั้วออก
ก็มีการเอาประตูรั้วออกแล้วก็ทำป้ายเตือนไว้นะ
จริงจุดตรงนี้คือเป็นจุดที่ไม่ได้ให้เอารถเข้าไปนะ ใช่
เป็นท่าเทียบเรือเป็นจุดที่เดินขึ้นลงเรือ
ของทั้งนักท่องเที่ยวเองหรือว่าชาวประมงเองเท่านั้นเอง

ว่าการที่เกิดเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่เห็นในคลิปเนี่ย
คือเด็กมักจะเอามอเตอร์ไซค์ขี่ไป

ปลายตรงท่าทางนั้นแล้วก็ขี่กลับมาตรงนี้
แล้วดูลักษณะการขี่กลับมาเร็วด้วยนะ
ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นป้ายเมื่อกี้คือป้ายเตือนใหญ่มาก
ทั้งมอเตอร์ไซค์เข้าไปห้ามเอาสุราเข้าไป
นี่แหละคือตอนกลางคืนจะมีคนไปตกปลาตรงนี้
แล้วจริงเขาใช้เป็นท่าเทียบเรือ
ที่ชาวประมงในหมู่บ้านใช้พวกขึ้นลงเรือออกไปหาปลา
ส่วนเรือท่องเที่ยวก็จะมาใช้ท่าตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะนายกอบตเองก็บอกว่า
ผมก็ยอมรับแหละดูแลไม่ทั่วถึงจริง
แล้วทีนี้เราก็ถามนายกอบตเหมือนกัน
ท่านคะแล้วท่านจะทำยังไงต่อจะเอารั้วมากั้นชาวบ้านก็ไม่ให้
พอติดป้ายไว้ก็มีคนฝ่าฝืน
เดี๋ยวจะเอาไปวางวางวันนี้เลย
แล้วคงจะให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลเพิ่มเติม
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นมาอีก

เดินเข้าไปได้หรือเอารถเข็นอะไรเข้าไปได้
เพื่อจะเข็นของเข็นพวกอาหารทะเลขึ้นมาอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปไม่ได้แล้วนะฮะ
มาเกิดเหตุเพราะว่าก็ขับเร็วด้วย